เหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงราย
คือเหตุการณ์นี้จริงต้องฟังรอบด้านเลยนะ
เพราะว่าภาพตอนที่ออกมาในโลกโซเชียล

เหมือนกับมารุมผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นคนเมา
มีหนึ่งในรอปภต่อยคนเมาด้วย
แต่ทีนี้วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ฟังทั้งมุมของรอปภด้วย
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแล้วก็ที่โรงพยาบาลออกมาแถลง
แต่ก่อนอื่นไปดูคลิปนี้กันก่อนเลยค่ะ

เป็นเหตุการณ์ที่ต่อยกันอยู่

กับโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ค่ะ
ในวงที่เราให้คุณผู้ชมที่ให้คุณผู้ชมดูเนี่ยนะคะ

เห็นไหมอันนั้นล้อมอยู่
ผู้ชายคนนั้นคนเดียวเขาเป็นคนเมาค่ะ
แล้วมีรอปภคนนึงเนี่ยต่อยคนเมาแบบนี้ค่ะ
ผู้ชายคนที่เมาเนี่ยเขาไปด่าหยาบคายใส่รอปภ.

คือเพจเนี่ยเขาเพจของเชียงรายนะฮะเขามีการแชร์ออกมานะครับ
บอกว่าถ่ายได้จากหน้าโรงพยาบาล
และมีคนเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลย
โอ้โหรอปภของโรงพยาบาลทำไมต้องไปรุมญาติคนไข้

ว่าผู้ชายคนที่ถูกรุมเมา
บอกว่าเอ๊ะทำไมถึงไปรุมญาติคนไข้
ลากตัวญาติคนไข้ออกมาจากห้องฉุกเฉินไม่พอ
และเอาเขามาโดนต่อยอยู่หน้าโรงพยาบาล

กลายเป็นคลิปกลายเป็นโพสต์
แล้วก็คอมเมนต์มากมายที่วิพากษ์วิจารณ์เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล
ใช่ค่ะแต่ทีนี้เราก็ต้องไปสอบถามข้อมูล

เพราะว่าไปคุยกับทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนะคะ
พูดถึงเรื่องนี้บอกว่าจริงแล้วญาติของคนเมาคนนี้นะ
เขาถูกรถชนแล้วญาติเขาอยู่ในห้องฉุกเฉิน
ตัวคนเมาคนนี้เขาก็เลยไปโวยวายหน้าห้องฉุกเฉิน

ทีนี้รอปภก็ต้องทำหน้าที่นะคุณต้องกันตัวเอาไว้
แล้วก็พยายามที่จะเอาตัวผู้ชายเมาคนนี้ออกมาด้านนอก

แต่มันกลายเป็นว่าผู้ชายคนเมาน่ะก็หาเรื่องรอปภ.

ก็เลยเหมือนกับว่าเขาต่อยไปต่อยไปสองสามหมัดอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิป
คืออย่างนี้ฮะเขาบอกว่าพอนำตัวผู้ชายเมาคนนี้
ออกมาหน้าโรงพยาบาลแล้วเพราะว่าต้องกันตัวออกมาจากห้องฉุกเฉิน
แล้วก็พามาที่ฝั่งตรงข้ามก็คือแถวหน้าโรงเรียนตรงนี้นะฮะ
คือผู้ชายคนนี้ยังมีการใช้ถ้อยคำที่หยาบคายใส่เจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่รอปภหนึ่งในหก
นี่เขาบอกแบบนี้เกิดบันดาลโทษะฮะ
ทะเลาะวิวาสกับชายคนดังกล่าวแล้วก็ชกไปชกผู้ชายคนนี้ไปใช่
กลุ่มรอปภยอมรับว่าเรื่องตรงนี้มันผิดวินัยเต็มอยู่แล้ว
แต่พวกผมก็ทำตามหน้าที่เพราะผมต้องล็อกตัวเขาออกจากห้องฉุกเฉินจริง
เพราะเขาทั้งโวยวายอารวาสยังไงก็ตามครับ
พวกผมผิดก็คือผิดครับแล้วก็ต้องมีการสอบสวนทั้งหกคนแน่นอนครับ
เจ้าหน้าที่เขาก็มาตอบในคอมเมนต์นะเพราะว่ามีคนวิพากษ์วิจารณ์ว่ารอปภไปรุมเขา
รอปภก็เลยบอกว่าจริงแค่ลากตัวออกมาแค่พาตัวออกมา
แต่คนที่บันดาลโทษะมีแค่รอปภคนเดียว ไม่ได้ทั้งหกคนไปรุมต่อยเขาไม่ใช่
ทีนี้คุณผู้ชมคะพอฟังจากเจ้าหน้าที่ได้ฟังในมุมรอปภแล้วนะ
ทางโรงพยาบาลเองก็มีการออกมาชี้แจงเหมือนกันค่ะ
ออกมาแถลงยอมรับนะคะว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคม
ตอนห้าทุ่มห้าสิบนาทีก็อย่างที่เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลบอกเลยค่ะ
มีผู้ประสบเหตุเข้ารับการรักษาที่แผนกฉุกเฉิน
แสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมพยายามจะเข้าไปในพื้นที่ส่วนการรักษา
รอปภก็ต้องนำตัวออกนอกพื้นที่โซนรักษา
จริงคือมีเจตนาแค่จะป้องกันเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์เท่านั้นเอง
ทีนี้โรงพยาบาลก็ยืนยันนะคะว่าหลังจากนี้จะสอบสวนเจ้าหน้าที่
เพื่อนำเข้าสู่กระบวนการต่อไปด้วยนะคะ ครับ